หลายพื้นที่ตอนนี้อาจจะต้องปิดหมู่บ้านเลย
เพราะว่าตรวจสอบคนในหมู่บ้าน
ว่ามีการติดเชื้อโควิดจากคนที่เดินทางกลับหรือเปล่านะฮะ
ที่จังหวัดนครพนมมีการสั่งปิดหมู่บ้าน
พบว่าป้าคนหนึ่งนะคุณเพิ่งกลับจากกรุงเทพ

ตอนนี้ทางจังหวัดเองปิดหมู่บ้านสั่งกักตัวชาวบ้าน สามสิบสี่ คน
ที่ไปงานแต่งงานเดียวกับที่ป้าคนนี้

โดยผู้ป่วยโควิดสิบเก้า รายล่าสุดของจังหวัดนครพนม

ตำบลท่าจำปาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
เป็นหญิงสูงวัยวัยหกสิบสามปี

ซึ่งหลังจากตรวจสอบสภาพร่างกายของเธอ
สุขภาพของเธอพบว่าเธอติดเชื้อครับ
ทางจังหวัดนครพนมได้ประดมทีมอสม.
เข้าไปควบคุมเฝ้าระวังและตรวจสอบคัดกรอง
พร้อมกับสั่งกักตัวชาวบ้านกลุ่มเสี่ยง สามสิบสี่ คน
จากหมู่บ้านคำสว่างในอำเภอศรีสงคราม
เพราะว่าไปร่วมงานแต่งงานเดียวกับคุณป้าคนนี้
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
โดยการสั่งกักตัวชาวบ้านทั้งสามสิบสี่คนนี้นะฮะ
ก็จะเป็นการกักตัวตามกำหนดตามมาตรฐานนะฮะ
คือ สิบสี่ วันเพื่อเป็นการสังเกตอาการ
อกจากนี้ครับมีมาตรการในการล็อกดาวน์หมู่บ้านเลยคุณ
คือปิดทางเข้าออกหมู่บ้านเลยฮะเป็นเวลา สามสิบ วัน
ใครจะเข้าต้องตรวจสอบเรื่องของสุขภาพ

ใครจะออกต้องมีความจำเป็นเท่านั้น
และตอนนี้ก็เร่งฉีดพ่นฆ่าเชื้อต่อเนื่อง

หลายจังหวัดหลายหมู่บ้านตอนนี้เริ่มเป็นอย่างนี้นะ
ปิดเลยปิดชุมชนปิดหมู่บ้านปิดส่วนย่อยนี้ก่อนเลยนะครับ
ส่วนในจังหวัดที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อ
นี่มีจังหวัดกำแพงเพชร
ยังเป็นข่าวดีที่จังหวัดยังไม่มีใครติดเชื้อเลย
ก็ยังคงวางมาตรการป้องกันอย่างเข้มข้นนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจตู้โคบัง
ได้ตั้งจุดสกัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส
และขอความร่วมมือจากคนกำแพงเพชรให้ร่วมมือกันเถอะ
เราจะต้องเอาชนะไวรัส โควิด สิบเก้า นี้ให้ได้
ซึ่งมาตรการที่สำคัญคือจะเรียกตรวจรถทุกคันที่ขับรถผ่าน
และคนขับรถคนไหนไม่สวมหน้ากากอนามัยไม่สวมหน้ากากผ้า

ให้หยิบมาเลยหยิบขึ้นมาสวมเลย
แม้ท่านจะขับคนเดียว

สวมฮะท่านจะขับรถหรือจะขี่มอเตอร์ไซค์
ท่านต้องสวมเพราะเมื่อท่านออกจากบ้านท่าน
ท่านต้องปฏิบัติตามมาตรการนี้ทันทีนะครับ

ซึ่งส่วนใหญ่ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
บางคนมีหน้ากากอนามัยบ้างแต่ว่าไม่ยอมสวมใส่
ทีนี้ก็ต้องเร่งรณบรงค์ให้เข้มข้นมากขึ้น
เพราะบางคนบอกว่าอึดอัดตอนขับรถมาขับคนเดียว

สำหรับกำแพงเพชรยังไม่พบผู้ติดเชื้อ
แต่ว่ามีเข้าเกณฑ์ที่ตรวจหาเชื้อเฝ้าระวัง สามสิบเจ็ด คน
แล้วตรวจไม่พบเชื้อ สามสิบหก คน
ทีนี้รอผลตรวจอีกหนึ่งคนนะครับ
คุณผู้ชมคะจากต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ
พากลับมาดูที่กรุงเทพหน่อยค่ะแถวทองหล่อ
เอาจริงช่วงนี้พออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ

อาชีพหนึ่งที่ได้รับผลกระทบหนึ่งในนั้น

ไม่มีลูกค้าไม่มีผู้โดยสารที่จะขึ้นรถมา

นำเสนอเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นกับพี่โชเฟอร์แท็กซี่
ไปดูกันหน่อยคนมีน้ำใจเขาทำยังไงค่ะ

เขากำลังจะเอาข้าวเรียกแท็กซี่ขึ้นรถ
แล้วเอาของไปตั้งแล้วแล้วเอ้าแท็กซี่ไม่รับ
แล้วต้องเรียกคันใหม่ตอนแรกเข้าใจแบบนั้นนะ
เขาเอามาโพสต์แล้วก็แชร์เรื่องราวดี
ร้านก๋วยเตี๋ยวแซวอยู่แถวนั้นแถวทองหล่อค่ะ
ก็เจอผู้ชายคนนี้เสื้อเขียวลายขาวเนี่ยค่ะเรียกรถแท็กซี่
พอแท็กซี่จอดเขาก็ยกถุงข้าวสารไปตั้งที่เบาะหน้า
แล้วหลังจากนั้นก็ปิดประตูรถแล้วเขาก็เรียกแท็กซี่คันใหม่
คือทำแบบนี้เจ้าของคลิปเขาคิดเหมือนดิฉันเลยตอนแรก
สงสัยเอ๊ะทำไมแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสาร
ทั้งที่ช่วงนี้ผู้โดยสารก็หายากไม่ค่อยจะเดินทางกัน
แต่ท้ายที่สุดแอดมินเขาเดินไปถามพี่เสื้อเขียว
คนที่โบกรถแท็กซี่เนี่ยถึงรู้ว่าอ๋อจริงแล้วเขาเรียกแท็กซี่ให้จอด
เพื่อที่จะให้ข้าวสารทั้งถุงนี้กับโชเฟอร์แท็กซี่

ใช่พอถ่ายคลิปนี้เสร็จเนี่ยนะคะเขาก็เดินไป
แล้วก็ยกนิ้วให้ผู้ชายเสื้อเขียวขาวคนนี้แล้วก็ชม

เขาชมที่ร้านโชว์หวยอยู่หน้าปากซอยทองหล่อ
ขอบอกชื่อร้านเลยชื่อร้านซุ้ย ล่งหมงนะคะ
ร้านนี้เนี่ยข้างในนะมีพนักงานมีเด็กที่อยู่ในร้าน
เขาช่วยกันกำลังเตรียมถุงข้าวสารอยู่อีกเยอะเหมือนกัน
แล้วคลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนี้ค่ะชื่อว่าคุณลง
คุณล้งเนี่ยเขาเป็นลูกชายของเจ้าของร้านซุ้ยล่งหมง
ซึ่งทางร้านเขาบอกว่าเขาอยากส่งกำลังใจให้กับคนไทย
ก็เลยมอบข้าวสารข้าวหอมมะลิให้พี่แท็กซี่
เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย
เขาก็แจกเยอะมากเลยนะคุณสืบสกุลแจกตั้ง ห้าร้อย กิโลกรัม
แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าวันนี้วันที่สามสิบแล้วเนี่ย

แต่ว่าเจ้าของร้านเขาเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราสู้ไปด้วยกัน

บอกว่าดูสิน้ำใจของคนไทยไม่ทิ้งกันเลย
ขอบคุณร้านด้วยขอพูดชื่อร้านอีกทีหนึ่ง
ซุ้ยล่งหมงนะคะอยู่แถวปากซอยทองหล่อ
ก็ขอบคุณแทนพี่โชเฟอร์แท็กซี่ด้วยนะคะ
แม่อย่างนี้ก็ควรจะปรบมือ

คือพนักงานขับรถส่งสินค้า

ที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับซื้ออาหารให้เรา

ทำรายได้ได้ดีแต่ก็เหนื่อยหน่อยนะฮะ
ขณะที่ไปส่งอาหารในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านพัฒนาการ
แต่ถูกรอปภของหมู่บ้านสั่งให้หยุดรถ
ตอนนี้ทุกหมู่บ้านเขาจะมีมาตรการนะในการเฝ้าระวัง
หยุดรถก่อนแล้วก็วัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างไม้ล้างมือ นี่จริง

แต่ดิฉันกังวลอย่างหนึ่งคือเขาขับมอเตอร์ไซค์มา
แล้วแดดมันร้อนบางทีวัดอุณหภูมิมันจะขึ้นสูง

แต่ทีนี้หมู่บ้านแห่งนี้เขามีอีกมาตรการหนึ่ง
แล้วเปลี่ยนคันครับมาขี่รถจักรยานของคนในหมู่บ้าน
ทำไมอะ ที่ทางหมู่บ้านจัดสรรให้เพื่อเข้าไปส่งให้กับลูกบ้าน

คือช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าคนขี่รถส่งอาหารเนี่ย
กระจายไปหลายพื้นที่ไปตามหมู่บ้านต่างเยอะ
และบางคันเบิ้ลเครื่องเสียงดัง

กลายเป็นปัญหาของคนในหมู่บ้านที่บอกโอ๊ยมาส่งอาหารนะ
ขับเข้ามาในหมู่บ้านกันบ่อยแต่ว่าเสียงมันดังเหลือเกิน

ทีนี้รอปภหมู่บ้านแล้วก็ทางนิติหมู่บ้าน
เขาก็เลยมีมาตรการใหม่ให้ขี่รถจักรยานเข้าไป

เขาก็โพสต์ออกมาถามว่าเหนื่อยไหม
บอกเลยว่าเหนื่อยในการขี่เข้าไปว่าบ้านหมู่บ้านใหญ่
แต่เราก็หาลูกค้าก็หานี่แหละฮะแกร็บไบค์ของแท้เลยนะครับ
แล้วก็เอาภาพเหล่านี้มาแนบไว้
ก็คือจักรยานสีแดงเบาะขาดนิดนึงรุ่ยนิดนึง

ก็หลายคนเห็นโพสต์นี้แล้วก็อมยิ้ม

ก็เพื่ออาชีพของพวกเราทุกคนนะครับ

เอาจริงตอนนี้คือทุกคนก็ต้องพยายามเอาตัวรอดกันสุดฤทธิ์เลยเหมือนกันนะ
หลายคนมาประกอบอาชีพส่งอาหารเยอะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีการแบบเปิดรายได้มาไง
ว่าครึ่งเดือนรายได้ครึ่งแสน

เอาจริงคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องผลกระทบ

บางคนก็เครียดว่าเอ๊ะตังค์ฉันจะมีพอจ่ายหนี้ไหม

ดังนั้นวิธีการคลายเครียดเดี๋ยวให้ดูค่ะ
มีอีกหนึ่งวิธีเขาทำยังไงดูพร้อมกันค่ะครับ

คือเขาใช้วิธีการเอาพลังเสียงปล่อยออกมา

แล้วไม่ใช่ตะโกนธรรมดานะคุณสุดสกุล
ตะโกนไล่โควิดแบบนี้ค่ะ
แต่นี่เราเป็นคนไปพบเห็นเราเครียดหนักเลย

คือเขาใช้ออกท่าทางออกลีลา

เหมือนฝึกกำลังภายในเหมือนในหนังจีน
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะรำไทยเก๊กหรือเปล่า
เกิดที่ไหนเนี่ยอยากรู้เหมือนกัน
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หัดใหญ่นะคะ
จังหวัดสงขลาคือใครผ่านไปผ่านมาก็เหมือนคุณสืบสกุลเมื่อกี้
งงด้วยตกใจด้วยเอาอยู่ดีดีเนี่ย
ทำไมช่างซ่อมรองเท้าลุกขึ้นมารำไทยเก๊กไล่โควิดแบบนี้
คุณลุงคนนี้ค่ะชื่อว่าคุณลุงก๋อย
แกปกติจะซ่อมรองเท้าอยู่แถวใต้สะพาน
รัฐการที่อำเภอหาดใหญ่แต่พอมันมีเหตุการณ์โควิดเนี่ย
ทุกคนก็ต้องอยู่บ้านใช่ไหมหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ก็มีคนมาซ่อมรองเท้าน้อยลง
รายได้ของลุงก๋อยแกก็ลดลงด้วย

แล้วทีนี้ลุงแกก็เลยเครียด
ก็เลยมาตะโกนไล่โควิดแบบนี้
แต่คุณคะคุณลุงก๋อยเนี่ย
แกปกติดีนะคะแค่มาตะโกนคลายเครียดเฉย
พอตะโกนเสียเรียบร้อยก็กลับไปนั่งซ่อมรองเท้าต่อไป

อีกคลิปนึงคงจะเครียดเหมือนกันนะ

เป็นคนขับรถเมย์สายหกเจ็ดค่ะ

แล้วตะโกนว่าอะไรไหนขอฟังหน่อยค่ะ
ได้ยินไหม โอ้สู้ตาย

เดินหน้าเต็มกำลังสู้ตาย

ใช่กำลังจะบอกอยู่ว่าเดินหน้าเต็มกำลัง
แต่พี่อย่าเหยียบคันเร่งแรงนักนะช่วงนี้ถนนมันโล่ง
นี่คือพนักงานขับรถสายหกเจ็ดค่ะ
คงอยากหาอะไรทำแก้เหงาระหว่างขับรถนั่นแหละ
ก็เลยชวนพนักงานเก็บเงินมาถ่ายคลิปสนุกแบบนี้
เรียกรอยยิ้มเฉยนะคะคุณผู้ชมไม่อยากให้ดราม่า
เพราะบนรถน่าจะไม่ได้มีผู้โดยสารอยู่
ไม่งั้นพี่คนขับรถเนี่ยก็คงไม่กล้าออกท่าทางแบบนี้
แต่หลายคนเนี่ยเห็นคลิปแล้วก็บอกว่าเออก็อมยิ้มได้มาหน่อยนะ
แต่บางคนบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่เครียดนัก
หาทางระบายออกมาได้แต่อย่าทำให้ใครเดือดร้อน
ระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะคะ
คุณผู้ชมครับเรามาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ในบ้านเรากันบ้างนะครับก็เรียกว่าผู้ป่วยรายใหม่เนี่ย

แล้วก็เกินร้อยอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ
เพราะวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่๑๓๖ราย
โดยนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกของศูนย์บริหารสถานการณ์

ว่าวันนี้พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย
รวมยอดผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยคือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย
แนกตามพื้นที่ต่างการกระจายของผู้ป่วย
ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาคือ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มีนาคม
เพราะว่าในกรุงเทพมนครนนทบุรียังมีตัวเลขที่สูงอยู่
ขณะที่ต่างจังหวัดนั้นมีสถิติขึ้นขึ้นลง
แต่การกระจายในต่างจังหวัดน่าเป็นห่วงที่ภูเก็ตกระบี่
รวมถึงยาลาปัตตานี และก็ที่ชนบุรีและสะแก้วด้วยนะฮะ
ทีนี้แหละครับประหลัดกระทรวงมหาทัยก็ได้รายงานต่อที่ประชุม
มาตรการเข้มข้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
ในจังหวัดที่มีการกระจายของผู้ป่วย
นั่นก็คือภูเก็ตกระบี่ปัตตานียาลาและนราธิวาส
คือเป็นลักษณะของ อะไรนะป้องกัน

เพื่อไม่ให้กระจายจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศ

ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ชายแดนภาคใต้
ภูเก็ตกระบี่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยว

เช่นป้องกันให้ประชาชนเคลื่อนย้ายออกจากจังหวัด
และจำกัดไม่ให้ประชาชนเข้าไปยังบริเวณหาดทุกหาดของภูเก็ต

เพราะว่าประชาชนให้ความร่วมมือดีขึ้น
หลังมีพรกรฉุกเฉินโดยผู้บัญชาการฐานสูงสุด
รายงานว่ามีจำนวนผู้สัญจรบนท้องถนนลดลงกว่า สี่สิบห้า

ภูเก็ตตอนนี้มีผู้ป่วยโควิด สามสิบสอง ราย กระบี่ หก รายนะครับ
ยะลาก็เยอะขึ้นเรื่อยยี่สิบสองราย ปัตตานี ยี่สิบสาม ราย
อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาจากที่ประชุมเมื่อเช้านี้
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของแผนกระจายยาต้าน
ก็คือยาฟาวิพิราเวีย
เมื่อเช้ากางกราฟออกมาเลยกางตัวเลขออกมาเลย

แผนการจัดหาแล้วก็ยาคงคลังมีเท่าไหร่
ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการพูดถึงรวมไปถึงวัสดุอุปกรณ์ด้วยนะ
นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ก็พูดถึงเรื่องการเตรียมพวกหน้ากากให้กับโรงพยาบาล
บอกว่าต้องยอมรับว่าแหล่งการจัดซื้อของไทยคือสหรัฐ
และตอนนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดเราติดตามข่าวกัน
เราก็จะรู้ว่าที่สหรัฐก็เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
ก็เลยทำให้หน้ากากที่ไทยสั่งซื้อเป็นประจำเนี่ย
ไม่สามารถส่งมาจากสหรัฐได้
ทั้งที่สั่งไปตั้งแต่ต้นปี เดือนมกราคมนะคะ
ซึ่งทีนี้ทางกระทรวงสาธารณสุข
เขาต้องพยายามหาแหล่งผลิตในประเทศ
ก็คือบริษัทสยามโคเคนจำกัด

ซึ่งก็ยอมขายให้กับกระทรวง หนึ่งแสนชิ้นต่อเดือน

ใช่ค่ะโดยกระทรวงก็ทยอยกระจายให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศ
ตามจำนวนผู้ป่วยแล้วก็กลุ่มเสี่ยงที่รับดูแลอยู่

ส่วนเรื่องของแผนการกระจายยา ฟาวิพิราเวียนะครับ
ก็มีการกางชาร์จออกมาว่าความต้องการในบ้านเรา
คือเมษายนหกสามเราต้องการหนึ่งแสนเมตร
ส่วนแผนการจัดหาจัดหาจากประเทศญี่ปุ่น สองแสนสี่หมื่น เมตร
ซึ่งวันนี้ สามสิบ มีนาคมเราได้รับเพิ่มมา สี่หมื่น เม็ดแล้วในวันนี้
และภายในเดือนเมษายน หกสาม จะได้รับอีก สองแสน เม็ดนี้จากญี่ปุ่น สอง

ภายในเดือนเมษายนรับเต็มเลยทั้งหนึ่งแสนเมตร
ส่วนที่มีคงคลังอยู่ตอนนี้นะฮะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบ เมตร
ก็อยู่ที่องค์การเพศสัตว์ สองพันหกร้อย เมตร
แล้วก็หน่วยบริการต่างอีก สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบ เมตร

จึงเป็นข่าวดีว่ายาจากญี่ปุ่นตอนนี้
มาถึงไทยเพิ่มแล้ว สี่หมื่น เมตรนะครับ

มีคณะเข้าพบนายยกรัฐมนตรีที่ตึกไทยคู่ฟ้า
เพราะว่าทางด้านของอธิการบดีจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ได้เดินทางมาเข้าพบกับผลเอกประยุทธ์จันโอชา
เพื่อมอบนวัตกรรมบริการตรวจคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า

โดยสามารถทำการคัดกรองให้ประชาชน

แต่ต้องบอกก่อนเป็นการตรวจเลือด
เพื่อหาภูมิคุ้มกัน
ว่าคุณ มีความเสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า หรือเปล่าต้น
แต่มันจะไม่ใช่ชุดตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าโดยตรง
แต่เขาบอกว่ามันจะมาช่วยได้ส่วนหนึ่ง

ก็จะรู้ว่าเบื้องต้นเรามีความเสี่ยงไหม

ก็ต้องไปตรวจโควิดจริงที่โรงพยาบาลต่อไป นะครับ
ส่วนวันนี้นะฮะนายกรัฐมนตรีก็ประชุมกับระดับประหลัดกระทรวง
ห้องสีม่วงก่อนประชุมกับฝ่ายปฏิบัติการ
ของศูนย์ทั้งหมดที่ห้องสีเขียวอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็วันนี้เขามีมาตรการเข้มนะ
ช่างภาพสื่อมวลชนไม่อนุญาตให้สัมภาษณ์ใคร

ขณะเดียวกันมีรายงานนะครับว่าบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัด
ซึ่งเป็นผู้ดูแลศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ทำหนังสือเวียนไปถึงพนักงานทุกคน
ว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานภายในหน่วยงานในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ

และเป็นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานที่อาคารจอดรถชั้นห้าอีกหนึ่งราย
อย่างไรก็ตามนะครับได้ดำเนินการพ่นยาฆ่าเชื้อแล้ว
ภายในหน่วยงานต่างและพื้นที่ส่วนกลาง
ของทั้งสองอาคารของศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ